ผู้ชายคนหนึ่งเขาลงไปหาปลา สระน้ำแถวบ้านนะนะเป็นสระใหญ่อะครับแล้วก็ลึกด้วย ค่ะ
แกล้งดำน้ำหายไปนะเพื่อนก็ตกใจ
พอโผล่ขึ้นมาก็เหมือนกับหัวเราะหยอกล้อกัน
ดำลงไปอีกรอบนึงคราวนี้ไม่โผล่ขึ้นมาเลยฮะ
ต้องไปตามกู้ภัยมาไปตามนักประดาน้ำมานะครับ
สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ก้นสระนะครับทุกผู้ชมครับ
มันไปไหนไปไปไปนี่ไง
นี่ฮะทุกผู้ชมครับคือเมียกับลูกมาเห็นศพเนี่ยแบบร้องไห้เนี่ย
สระน้ำตรงนี้นะฮะโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
เป็นสระน้ำท้ายหมู่บ้านบ้านผาแดงตำบลดอนเมืองอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมา นี่เป็นตอนที่มนุษย์กบจากหน่วยเฉพาะกิจ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเนี่ยยี่สิบกว่านาย
มาช่วยกันดำน้ำลงไปค้นหาร่างของในกิ่งแน่นกระโทกอายุสี่สิบเก้าปี
หากันอยู่ครึ่งชั่วโมงครับสุดท้ายเนี่ย ร่างของในกิ่งไปจมอยู่ใต้น้ำ
ลึกประมาณหกเจ็ดเมตรคือสระเนี่ยลึกประมาณเจ็ดเมตรกว่า ค่ะ
นี่ฮะห่างจากขอบสระสักหนึ่งถึงสองเมตรนะครับจุดที่ไปเจอศพเขานะครับ
แล้วก็นำขึ้นมา คือภรรยากับลูกมาเห็นศพเนี่ยโอ้โห ร้องไห้กันนะฮะ
ชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยตอนแรกก็มาดูกันนะครับ มารอกันว่าเออจะเจอไม่เจอแบบไหนอย่างไรนะครับ
สุดท้ายเจอศพจริงนะครับ คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าในกิ่งผู้ตายเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละนะก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เขาก็ดื่มเหล้าอยู่นะครับ
จากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหากับแกล้มนะก็ไปลงข่ายดักปลาไว้ที่สระน้ำตรงนี้นะครับ
แล้วในกิ่งพอลงข่ายเสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านเสร็จแล้วก็กลับไปที่สระน้ำอีกครั้ง
ซึ่งลึกประมาณเจ็ดเมตรนะฮะสระน้ำท้ายหมู่บ้านเพื่อจะไปดูข่ายดักปลาว่ามีปลาติดไหมนะ
ในกิ่งเนี่ยเขาก็มากับเพื่อนนะครับคือเพื่อนบอกในกิ่งเนี่ยตอนที่จะไปดูที่ข่ายว่ามีปลาติดหรือเปล่าเนี่ย
จมน้ำนะฮะจมน้ำหายไปแล้วโผล่ขึ้นมาเหมือนกับแกล้งดำน้ำหายไป
แล้วก็หยอกเพื่อนว่าจมน้ำโผล่ขึ้นมาเนี่ยหัวเราะ คือทีแรกเพื่อนเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจ
คิดว่าจมน้ำเอาโผล่ขึ้นมาหัวเราะแม่แกล้งกัน สุดท้ายในกิ่ง ดำลงไปอีกรอบนึง
คราวนี้ไม่โผล่สักที คือทีแรกเพื่อนก็แบบเอ๊ะตกลงแกล้งไม่แกล้งอะไรยังไง
แต่คราวนี้รอบสองไม่โผล่นะฮะเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยตัดสินใจ
ว่ายน้ำดำน้ำไปดูหายังไงก็หาไม่เจอและในกิ่งก็ไม่โผล่สักที
จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยทั้งมนุษย์กบก็มา
ก็งมค้นหากันอยู่ครึ่งชั่วโมงก็เจอร่างจมอยู่ก้นสระนะฮะ
ตรวจสอบแล้วนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะครับ
สันนิษฐานว่าในกิ่งตอนที่ดำน้ำลงไปรอบสองเนี่ย
ก็อาจจะน้ำเย็นด้วยแล้วก็ดื่มเหล้ามาด้วยนะครับ
อาจจะเป็นตะคริวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหว
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็ส่งศพไปชนะสูตร
ตามขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะโอ้โหนี่ฮะ